คุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อวานเนี่ยมีเหตุชิงทองกันหลายที่จริงนะคุณนะ
นครนายกเอ่ยสงขลาเอ่ยชนบุรีเอ่ยนะฮะไล่ไปที่ไหนก่อนดี
นครนายกคนร้ายบุกชิงทองห้าบาทร้านทองในห้างดังตัวเมืองนครนายกเลย
แต่ไม่รอดฮะสองชั่วโมงตำรวจจับได้
คนร้ายที่นครนายกเป็นคนร้ายรูปร่างถวม
คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้เลย
ขณะที่ทำทีทำท่ามาคุยกับพนักงานร้านทอง
จะขอลองสร้อยคอหนักตั้งห้าบาทนี่วงจรปิดมีนะครับ
พนักงานก็หยิบถาดทองมาให้ดูนะครับแต่ก็เริ่มผิดสังเกตนะครับ
เริ่มผิดสังเกตแล้วนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมองซ้ายมองขวาตลอด
เรามีวงจรปิดไหมฮะตอนที่เขาเข้ามาที่ร้านเนี่ยนะครับ
จริงมีวงจรปิดนะจะเห็นเขาเข้ามาที่ร้าน
แล้วก็เดินไปเดินมาขอลองนู่นลองนี่นะสร้อยคอหนักตั้งห้าบาทนะครับ
พอเอาสร้อยสวมคอได้ปุ๊บหนึ่ง วิ่งเลยคุณวิ่งหนีออกจากร้านทันทีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ที่ร้านทองบางกอกโคที่ห้างโลตัสนครนายก
มูลค่าความเสียหายแสนหกคุณเพราะว่าทองตั้งห้าบาท
ใช่ค่ะตำรวจสพเมืองนครนายกเนี่ยก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิด
ไล่ก็ต้องตามเจอค่ะเจอจนจับตัวนายณัฐวุฒิศรีกมล
คนก่อเหตุนี่แหละคิดดูนะจับได้ตอนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เลย
จะไปวัดอำภาวันที่นครนายกอะค่ะคือตรงวัดนั้นห่างจากร้านทอง
ตรงจุดที่เกิดเหตุประมาณสามสิบโลได้ทีนี้พอตำรวจดักปั๊บ
เสร็จเลยนายนัทธวุฒิตำรวจค้นตัวนายนัทธวุฒิ
ปิดกระเป๋าดูสิกระเป๋ากางเกงมีอะไรบ้าง
ปรากฏว่าเจอทองอยู่ในตัวค่ะนัทธวุฒิบอกว่า
ผมเคยทำงานที่ร้านขายมือถือผมตกงานมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วว่า
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยคุณผู้ชมตกงานมาสามเดือน
แล้วก็เลยตัดสินใจก่อเหตุค่ะ ทีนี้หลังจากก่อก่อเหตุเสร็จนะครับ
ก็ขี่รถกลับบ้านใช่ไหมไปถอดเสื้อผ้าไว้ที่บ้าน
แล้วก็ขี่รถออกมาไม่มีจุดหมายปลายทางขี่ไปเรื่อยค่ะ
แล้วตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพทั้งหมดนะคุณนะ
ก็จนมุมตำรวจฮะทองก็ได้คืนมาแล้วนะครับทองห้าบาท
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกนะครับ